ใครที่เป็นสายทุเรียนขอพาไปที่จังหวัดพังงานี่ดีกว่า
ไปทานทุเรียนบนเกาะยาวทุเรียนที่นี่เขามีความพิเศษยังไง

แล้วคุณเป็นทุเรียนเกาะยาวอะ
เขาบอกเป็นทุเรียนปลอดสารพิษสุดอร่อยเลยนะคะ
ตามไปเลยตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงา
ไปเลยค่ะนั่งรถกระบะขึ้นเขาไปนิดหนึ่ง
เพราะว่าเราจะพาไปที่สวนทุเรียนปลอดสารพิษของนายพิชิตดาวเรื่อง
เพื่อไปชิมทุเรียนบนเกาะยาวหนึ่งเดียวในเขตทะเลอันดามัน
สวนทุเรียนของนายพิชิตเป็นสวนทุเรียนหนึ่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดในเขตทะเลอันดามันนะ
มีทุเรียนภายในสวนมากกว่าหนึ่งร้อยต้น
เฮ้ยมีเป็นร้อยต้นเลยเหรอครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่ามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ
พันธุ์ดังทั้งนั้นเลยอย่างเช่นหมอนทอง
ชะนีก้านยาวบูซันคิง

นี่ผมจะบอกให้นะ
นี่ระดับเศรษฐีนะเนี่ยจริงถ้ามีครบทุกสายพันธุ์แล้วมีเยอะเป็นร้อยต้น
ร้อยต้นสวนแห่งนี้นะคะโดดเด่นเรื่องของการปลูกทุเรียนแบบออร์แกนิค
ก็คือปลอดสารพิษไม่ใช้สารเคมีนั่นเอง
กรอบหอมมันไม่ขม
นทั้งสูงทั้งใหญ่ลูกก็ใหญ่
แล้วคือคุณปกติคุณชอบทานทุเรียนแบบไหนกัน?

บอกว่าทุเรียนที่สวนแห่งนี้จะมีรสชาติแบบนั้นเลย

ใหญ่ใช่ไหมเปลือกบางด้วย
คุณนะเขาบอกนอกจากจะมีคนในพื้นที่มารับซื้อแล้ว
เหล่าพ่อค้าแม่ค้าในจังหวัดต่าง

เพราะว่าเกาะยาวต้องนั่งเรือต่อไปอีกใช่ไหม
มารับซื้อทุเรียนจากสวนอะอืม
คุณรู้ไหมว่ารายได้ต่อปีไม่ต่ำกว่าปีละเจ็ดแสนบาท
ยาปีถ้าปีนึงนะเฮ้ยเป็นล้าน
ใช่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแสนไง
ไม่ต่ำไม่ได้หมายความว่าแค่เจ็ดแสน
เดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวลุงแกจะมาโกรธผมบอกคุณชนะมันอะไรได้
ปีนึงไม่มีต่ำกว่าเจ็ดแสนแน่นอน
ยังไงก็รายได้ดีอะ รายได้ดีก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ดี
แต่ว่าถ้าคนที่สนใจอยากจะปลูกทุเรียนมันอาจจะต้องใช้เวลา
มันไม่ใช่ว่าเป็นแบบพืชที่ปลูกในเวลา
ไม่ใช่อยู่แกจะมาประสบความสำเร็จต้นทุเรียนขึ้นมาเป็นร้อยต้นอย่างนี้
ใช้เวลาเออแกก็ประคบประงมดูแลประคบประงมทุเรียนโดนฝนมากก็ไม่ได้
และนี่ปลูกแบบปลอดสารพิษด้วย ค่ะอ่าน่ากินน่าทานจริงๆนะ